เอาวันที่เกิดเหตุก่อนก็แล้วกันนะครับ
เออมันเกิดอะไรขึ้นคุณพ่อวันนั้นล้างรถแล้วมันยังไง
ก็คือเขาก็ออกมาด่าเลยครับ
สิ่งที่ผมเคืองก็คือ พ่อแม่ผมตายไปสิบกว่าปีแล้วเนี่ย

ด่าผมมาหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่เคยด่าโต้ตอบ

แต่เอาคุณพ่อคุณแม่ผมมาด่านี่ผมเคืองมากครับ

ทำไมมันมันเกิดอะไรขึ้นคือถนนแฉะแล้วมันยังไง

ผมก็ไม่ทราบครับความรู้สึกเขายังไง
ผมก็เอ๊ะมันแค่แฉะนิดหน่อยมันจะหนักหนาอะไรขนาดนี้
ต้องขุดเอาพ่อแม่ผมมาด่าถึงขนาดนี้

ก็มันก็หลุดไปบ้างครับ

โอ้โหขนาดนี้ ใครก็รับไม่ได้ครับ
วันนั้นอุกฤษก็อยู่ด้วย
ผมมาทีหลังครับผมขายของอยู่แล้ว
พอดีดูกล้องเขามาด่าผมก็เลยรีบกลับมาเพื่อจะใช่ครับ
เป็นห่วงแบบว่ากลัวเขาแบบอดทนไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ
เขามารุมด่าแล้วเขาเป็นผู้หญิงด้วยพี่
ด่าเขากลับก็เป็นนู่นเป็นนี่อีก
คือถ้าถ้าเกิดว่าจะดูจากเรื่องตรงนี้เนี่ย
ผมว่าเรื่องล้างรถแล้วน้ำมันไหลมา ที่ถนนตรงหน้าบ้านตรงนี้
ที่เป็นทางเอาแน่นอนว่าเป็นซอยร่วมใช่ไหม ใช่ครับ
ต้องเข้าออกพร้อมกันใช้ใช้ด้วยกันเนี่ยนะฮะ มัน
เมื่อก่อนก็มีเรื่องจอดรถขวาง

เวลาผมจะไปธุระอะไรก็จอดขอสักสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรอย่างนี้
ก็ออกกันหมดเวลาจะไปส่งของ
คือฝั่งฝั่งฝั่งของคุณพ่อใช่ไหม อ่าทีนี้อ่าผมไล่อย่างนี้ก่อนนะ ใช่ครับ
พอมีคำว่าเมื่อก่อนเนี่ยแสดงว่ามันเคยมีกรณีเกิดขึ้นมาก่อน
ในซอยตรงนี้เป็นที่ของสุเหล่าใช่ไหม

ให้มาเช่าอยู่อาศัยกัน นะฮะ ใช่ครับ
แล้วก็จะมีคณะกรรมการของสุเหล่าเขาเข้ามาดูแลพื้นที่ ครับ
โดยล็อกเฉพาะในซอยวากราฟเนี่ยมีอยู่เจ็ดล็อก

ล็อก มีคนเช่าหมดแล้ว ครับ
มีคนเช่าหมดคือบ้านของรายร้านนี้กับพ่อก็สามล็อกครับ
อ๋อแต่เขาสร้างสองหลังใช่ครับมันก็เลยเป็นเจ็ดหลังแต่เก้าล็อกครับ
ใช่ไหม คุณพ่อกับน้องอุกฤษ พ่อบอกพ่อมาอยู่ตั้งแต่เมื่อ สามสิบกว่าปีก่อน

ใช่ไหมแล้วก็ทางฝั่งของคุณไลลาเนี่ยมาเมื่อปีสี่ศูนย์กว่า

ไม่เกี่ยวครับคือมาก่อนหรือมาหลังแต่การที่เราไปทำนะครับ
เขาเรียกว่าละเมิดสิทธิ์คนอื่นมันไม่ได้อันที่หนึ่งก่อนเนาะ
คราวนี้เราต้องดูก่อนว่า คำถามกลับไปสมมุติถ้าเป็นผมนะผมจะถามกลับไป
แล้วสมมุติคุณมาอยู่บ้านผมเนี่ยคุณล้างรถคุณจะทำยังไงให้มันถนนไม่แฉะ
ถ้าเป็นผมผมจะถามกลับนะ นะครับ อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อฝ่ายหนึ่งเราสมมุติเขาล้างถนนมันแฉะเราคงไม่ได้เดินผ่านบ้านเขาถูกปะ

ว่าเราไม่ได้เดินทางไปสัญจรไปฝั่งนั้นแต่ว่าพอเขาเนี่ยจะต้องสัญจรผ่านของเรานะครับ
วิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยต้องหาทางออกร่วมกัน
อย่างเช่นคุณสัญจรตอนเวลากลางวันเราล้างตอนกลางคืนได้ไหม นะครับ
หรือล้างตอนเช้าได้ไหมตอนที่เขาไม่อยู่หรือเขาไม่ได้ไม่ค่อยได้สัญจรอย่างนี้นะครับ
ก็อาจจะต้องดูจุดตรงนี้นะครับที่ตรงไหนมันจะสะดวกนะครับ
หรืออย่างเช่นล้างรถมีปัญหาใช่ไหมไปล้างข้างนอกได้ไหมแล้วค่อยเอารถเข้ามาข้างใน
อย่างเงี้ยนะครับก็ต้องลองคุยกันดูว่าตรงจุดไหนที่จะสะดวกกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่ล้างรถมันเหมือนเป็นจุดปลายเหตุไงอ่าไม่ใช่ปลายเหตุเป็นจุดฟางเส้นสุดท้าย
เพราะว่าคุณพ่อกับน้องอุกฤษเนี่ยบอกว่ามันมีปัญหามาเมื่อช่วงสักสองปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ

มันแบบมีอันนู้นจบอันนี้ต่อพี่
อย่างเรื่องแรกเลยที่ที่เป็นกรณีกันเนี่ยมันเกิดมัน
เกิดจากการจอดรถขวางพี่

ก็ไม่เยอะนะพี่ตามที่เขาไปถ่ายลงนะครับ
คือมีการถ่ายภาพนะฮะแล้วก็โพสต์คลิปเอาไว้นะ
ผมขออนุญาตไอ้ตรงโพสต์เอาไว้ก่อนกันแล้วกันนะแต่ว่านี่ คือถ้าดูจากภาพเนี่ยอันนี้คือกำแพงบ้านเรา
ใช่ครับอันนั้นจะเป็นบ้านน้าครับ
บ้านน้า ที่อยู่ถัดข้างมาถัดข้างหน้ามาอีกสองหลัง ใช่ครับ

นี่คือรถรถของของทางทางเรา

ใช่ครับเพราะว่าหน้าบ้านจะจอดได้แค่สองคัน
รถหลังคามันเข้าไม่ได้
หน้าบ้านก็คือจอดทางทางลึกเข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าอยู่ในเขตแล้วนะพี่
ชิดบ้านเราเลยจอดได้สองคัน

องคัน ก็เลยล้ำมาที่บ้านน้าอีกหนึ่งคัน ใช่ครับ

เขาบอกบางทีเราจอดรถขวางอย่างนี้

แต่ตอนนี้มันถอยนะพี่
ตอนนี้รถกำลังถอยถอยเข้าบ้าน

จอดเรียงริมถนนแนวบ้าน
แล้วบ้านอื่นที่อยู่ด้านในเขาเข้าออกลำบากไหมฮะ
ไม่ลำบากครับคือจะมีทางเข้าพอดีครับ

ครับก็คือ หรือว่ามุม
หรือว่าเราไปตอบแทนใจเพื่อนบ้านเขาว่าเขาไม่ลำบากหรือเขาอาจจะลำบากก็ได้
ไม่ลำบากครับอยู่ในที่ผมเลยครับที่จอดรถเนี่ย

ใช่ครับตอนแรกจะจอดฝั่งตรงข้ามบ้าน ครับ
เราขี่รถอยู่แล้วเราจะรู้นะว่าตีวงฝั่งไหนมันมันง่ายกว่า อืม
แต่เนี่ยเขาแบบว่าให้มาจอดฝั่งในที่ของบ้านเรา

พอนี้กรรมการอะไรมาเคลียร์เสร็จเรื่องนี้จบ
ก็กลายเป็นปัญหาเรื่องอื่นต่อไปพี่

ให้มาจอดเฉพาะหน้าบ้านเราพื้นที่บ้านเราอย่างนี้
เอาเชือกมากั้นมาตอกหลัก
จากพื้นที่ของเราสามเมตรนะพี่ถนน
ห้ามเกินเราก็ทำตามตามนั้นเลย
ก็ชัดเจนก็คือคุณก็ไปจอดในฝั่งในเขตที่ของคุณ
อย่าไปล้ำไปกินถนนฝั่งฝั่งของชาวบ้านที่เขาเข้าออกซะ
มันก็มันก็ถูกครับมันทำให้ไม่ไปละเมิดสิทธิ์เขานะครับ
อันนี้ถ้าถ้าเขาจะโวยวายเรื่องนี้ก็ถือว่าเขาก็มีสิทธิ์นะ
ใช่ไหมก็ก็ไม่ก็ไม่แปลก ถ้าเกิดว่าจอดรถแล้วไปล้ำแล้วไปขวาง
ใช่เพราะมันทำให้เขาเข้าออกลำบาก

อันนี้ก็มองดูว่าเขาโวยวายก็ก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละนะ
แต่ประเด็นก็คือการที่คุณโวยวายนะครับ
แล้วก็มาคุยหาทางออกร่วมกันผมว่าดีกว่า
ไม่ใช่ไปด่าสาดเทเสียอย่างเงี้ยมันไม่ดีมันจะกลายเป็นข้อหาอื่นๆตามมานะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี